แก๊งเงินกู้มันแสบสันขนาดไหนฮะ
อยู่ดีเราก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทอง
มันเอาชื่อเราเอาเบอร์โทรศัพท์เราจากไหนไม่รู้

อืมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมมม

บรรดาข้อมูลที่เราไปสมัครบัตรเครดิตบัตรประกันพงประกันภัยอะไรทำนองเนี้ยหรือไม่ก็เราสมัครในโซเชียลมีเดีย เราจะมีช่องมีชื่อจะมีเบอร์โทรศัพท์ด้วยไอ้แก๊งเงินกู้มันไปสามารถเจาะข้อมูลนี้แล้วก็โทรสุ่มมาหวังว่าบางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะมีคนอยากกู้เงินก็ได้ มิติใหม่ของแก๊งเงินกู้กูอยากอาอืม ค่ะ จะ